ถูกต้องถนนพัทยาสามย่านพัทยากลาง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
พนักงานของร้านเขาก็ดูแลร้านปกติ
แล้วก็มีนายตำรวจพร้อมกับพวกเดินทางไป
ก่อนหน้านั้นก็คือว่ามีชายคนหนึ่งเข้าไป
แล้วบอกว่าอยากจะซื้อบริการทางเพศ
พนักงานเสิร์ฟบอกไม่ขายที่นี่ไม่ได้ขาย
จากนั้นชายคนดังกล่าก็นำเงิน สองพัน บาท

ไม่ค่อยสบายใจ ไม่ทันไรครับ ค่ะ
ก็มีตำรวจแล้วก็พวกเดินเข้ามาในร้าน
แจ้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นก็คือว่า
ค้าประเวณี เปิดสถานบริการโดยไม่มีใบอนุญาต ค่ะ

ก็คุยแล้วบอกว่ายืนยันว่าไม่ผิดนะ ค่ะ
นอกจากนี้เจ้าของร้านยังโทรไปหาผบตรด้วย

แต่ว่าโทรไปสอบถามว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
พบตรบอกว่าถ้าอย่างนั้นเปิด speakerphone หน่อย

แต่ทางด้านตำรวจบอกว่าไม่คุยไม่เชื่อ
พูดติดตลกด้วยว่าถ้าผบตรจะช่วยคนผิด
เดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องด้วย จะปลดด้วย ปลดด้วยนะ

หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมีอีกสายหนึ่งเข้ามาในเบอร์เจ้าของร้าน
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรชนบุรี
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะคุยหน่อยเปิดสปีกเกอร์

สุดท้ายมีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้าไปที่สารวัตรคนดังกล่าว
หรือในสื่อบางสื่อเรียกว่าสารวัตรกาโต้

พวกปล่อยคนไว้ก่อนแล้วก็กลับไปทันที

ล่าสุดนี้เจ้าของร้านดังกล่าวนั้นแจ้งความกลับตำรวจที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
ข้อหาหลักก็คือกักขังนวงเหนียวพยายามขู่กันโชคทรัพย์
รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
พลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองบอกว่า

โดยนางสาวปรณิสาชัยพานานิตกุลหรืออายุ สามสิบหก ปีครับ
เจ้าของร้านคาราโอเกะชื่อว่านางฟ้า
ตั้งอยู่บริเวณถนนพัชยาสายสามอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

แจ้งความให้ดำเนินคดีกับพันตำรวจโทนราวุฒิการามหิโต
สารวัตรกองกำกับการสืบสวนหนึ่งกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสอง
และร้อยตำรวจโทจตุภูมิลิ้มสิริวัฒนกุลพร้อมกับพวกอีกห้าคน
หลังจากที่บุกเข้าไปที่ร้านไปตรวจค้นและพยายามจะแจ้งข้อหาค้าประเวณี
และไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการนะครับ
เจ้าของร้านนางฟ้าคาราโอเกะก็คือคุณปรณิสาเนี่ยยืนยันว่าไม่ผิด
โดยมีเด็กในร้านบอกว่าตำรวจนำเงินให้ สองพัน บาทด้วย แล้วก็บังคับให้สารภาพว่าค้าประเวณี
จากนั้นก็พยายามแล้วที่จะชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่มาที่ไปแต่ตำรวจก็จะจับตัวไป
ดังนั้นวันนี้ครับแจ้งความกลับในข้อหานวงเหนียวกักขัง
ร่วมกันพยายามกันโชคทรัพย์ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่ง
ตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกับรายงานพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เบื้องต้นผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองนั้นมีคำสั่งให้พันตำรวจโทนราวุฒิ
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสองจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ส่วนเรื่องร้องทุกข์เป็นหน้าที่ของตำรวจภูธรเมืองพัทยาดำเนินการครับ
ซึ่งได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าข้อมูลการแจ้งความนั้นเป็นจริงหรือไม่
จากเรื่องของตำรวจทีนี้มาดูเรื่องของทหารกันบ้างนะคะ
เป็นคลิปเช้าก่อนหน้านี้กรณีที่ศัสดีจังหวัดยาลาไปข่มขู่พนักงาน
ร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดยาลานะคะ
ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่าพฤติกรรมพฤติการของทหารคนดังกล่าวนั้นเหมาะสมหรือเปล่านะคะ
วันนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับปรากฏว่าศาสดีจังหวัดยะลาคนดังกล่าวมีการออกมา
โพสต์ข้อความบอกว่าให้ประชาชนนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวสารนะคะ
ส่วนกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าค่ะวันนี้ยืนยันนะคะว่าจะไม่ปกป้อง
หากพบว่าทหารคนดังกล่าวนั้นทำผิดจริงแล้วก็จะมีการลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาดอีกด้วยค่ะ
พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
วันนี้ก็มีการออกมาชี้แจงคลิปเหตุการณ์
ขณะที่ทหารยศพันเอกแต่งกายเต็มยศแล้วค่ะ
เข้าไปข่มขู่พนักงานร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครยาลา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำคืนของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
แน่นอนนะคะว่าก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ
พันเอกยุทธนาบอกว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยคือพันเอกขจรเดชสมิตะโยธิน

ขณะนี้พลโทวิวัฒน์ปฐมภาคซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ
ก็ได้มีการสั่งการให้ย้ายออกนอกพื้นที่
พร้อมกับมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามประมวลวินัยทหาร
เพื่อที่จะลงโทษทางวินัยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นพฤติกรรมส่วนตัว
แต่ว่าก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของวงการทหาร

ก็เลยขออภัยต่อสังคมจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวด้วยนะคะ
พร้อมกับกำชับให้คณะกรรมการสอบสวน

ก็ให้ลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาดทันที
ขณะที่ผู้ดูแลร้านนั่นก็คือนางโสพิดาสุดสงวน
บอกว่าตอนนี้ต้องออกไปอยู่นอกพื้นที่
เพราะว่าได้ปิดร้านแบบไม่มีกำหนดนะคะ
เนื่องจากว่าไม่มั่นใจเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ขณะที่เจ้าตัวก็คือพันเอกขจรเดช
มีการโพสต์ข้อความทางกลุ่มไลน์นะคะ

สื่อนำเสนอข่าวโดยขาดการตรวจสอบอย่างละเอียด
อยากให้สังคมประชาชนใช้วิจารณญาณ

อย่าเพิ่งด่วนสรุปแล้วก็ตัดสินใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ควรให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจน
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซะก่อนนะคะ
การโพสต์คลิปในสื่อโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน

แต่หากมีการทำความผิดจริง
กองทัพต้องมีมาตรการในการลงโทษอย่างเด็ดขาด
พันเอกขจรเดชได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงต่อเนื่องด้วยนะคะว่า
หากเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงตามที่ได้มีการนำเสนอข่าว
ถือว่าเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับกองทัพ
สื่อมวลชนต้องรับผิดชอบ
โดยการขอโทษออกอากาศในทุกช่องทางอีกด้วยค่ะ